โอ้โหเถียงกันเถียงกันหนักเลยบนถนนแบบนี้

คุณผู้ชมฮะเถียงกันเรื่องไปชนมอเตอร์ไซค์
และบนมอเตอร์ไซค์มีเด็กหนึ่งขวบด้วยนะ

เตอร์ไซค์กระเด็นมาฮะทำให้เด็กชายวัยหนึ่งขวบที่นั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์มาอาการสาหัสหมดสติอยู่นะ

เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันนี้นะฮะ
บริเวณถนนหน้าตลาดไทยสมบูรณ์สาม
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
กู้ชีพอบตคลองสามได้รับแจ้งเหตุรถชนกัน

คนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อนายโพแซคชาวเมียนมา
ร่างอยู่คาใต้ท้องรถตู้เลยนะครับ
อีกรายเป็นเด็กชายชาวเมียนมาวัยหนึ่งขวบนะฮะ

หนูน้อยหมดสติไม่หายใจแล้ว
เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจ ยี่สิบ นาทีจนชีพจรกลับมา

จนกระทั่งต้องส่งโรงพยาบาลแต่ว่าอาการยังโคม่านะครับ
ทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันว่าไม่ผิดฮะ
คนขับรถตู้คือนายการใจพุกคนใส่เสื้อสีน้ำเงิน
บอกว่าผมขับรถตู้จะกลับบ้านย่านนทบุรี
มาถึงที่เกิดเหตุเจอรถปาเจโร่สีดำ
ซึ่งขับสวนเลนแล้วก็เฉียวมอเตอร์ไซค์

คนเจ็บกระเด็นมาใส่รถของเขา
ยืนยันผมไม่ได้เป็นคนชนมอเตอร์ไซค์โดยตรงฮะ

คนขับปาเจโร่คนเสื้อสีขาวคือนายรัชพล
ยืนยันว่าผมก็ไม่ได้ขับชน
แต่รถตู้นั่นแหละที่ชน
แล้วรถมอเตอร์ไซค์กระเด็นมาหารถผม
ฟังเสียงเขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาขยี้คลิปกันนะฮะ
เขาชนเขาชนกระเด็นมาหาผมเนี่ยแหละครับ

ไม่ได้ชนครับ

ต้องถามพยานแล้วก็ดูวงจรปิด

คือพยานที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่า
รถที่ชนมอเตอร์ไซค์ก็คือคือคือคือนี่ฮะปาเจ
โร่คันสีดำเมื่อกี้เห็นไหมนี่ นี่ชนท้ายเต็มๆ ชนท้ายเต็มๆแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เขาไปกระแทกรถตู้อีกครั้งหนึ่ง อ๋อที่มา ชนท้ายก่อน
แล้วคนเจ็บทั้งสองคนก็คือ

ฮะอ้าวไม่ต้องเถียงกันแล้วนะจ๊ะ